สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
ฝนทิ้งช่วงกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วค่ะคุณผู้ชมหลังจากสุดสัปดาห์หน้านะคะ
จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยค่ะโดยในทุกๆปีประเทศไทยของเรานะคะ
จะมีพายุหมุนเขตร้อนพาดผ่านนะคะบริเวณตอนบนของประเทศค่ะ
ในช่วงเวลาเดือนสิงหาคมจนถึงกันยายนนะคะจากข้อมูลนี้ค่ะ
ทำให้เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าหลังจากนี้ภาคเหนือภาคกลาง
ภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังกันด้วยนะคะฝนจะตกมากในช่วงต้นเดือนหน้า
ไปจนถึงเดือนตุลาคมค่ะส่วนภาคใต้ฝนยังอยู่ยาวๆค่ะคุณผู้ชม
อยู่ไปจนถึงต้นปีหน้าเลยส่วนในช่วงนี้นะคะ
ประเทศอินเดียต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักค่ะทำให้ประชาชนถึง สอง ล้านคนนะคะ
ต้องไร้ที่อยู่อาศัยค่ะคุณผู้ชมน้ำท่วมในครั้งนี้ค่ะ
เกิดจากแม่น้ำพรมบุตรนะคะเอ่อไหลท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ซึ่งแม่น้ำพรมบุตรถือเป็นแม่น้ำอีกสายที่สำคัญต่อเอเชียนะคะ
พาดผ่านประเทศอินเดียเนปานและก็ทิเบตค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ